ดูรัฐมนตรีบุคคลต่างหน่อยแล้วกันนะครับ
วันนี้ก็ถือว่าได้ทำงานเข้าทำหน้าที่ได้อย่างเต็มที่แล้ว
เหลือแค่รอแถลงนโยบายเท่านั้น
คุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
วันนี้ก็ใช้รถประจำตำแหน่งของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
รหัสเรียกขานเขาเรียกมธหนึ่งนี่ฮะ
คุณอนุทินบอกมันเป็นรถเก่านะแต่มาอยู่กระทรวงใหม่
ขอทำหน้าที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชนอย่างเต็มที่
แนวทางการทำงานคือทำงานเชิงรุก
ทุกเรื่องต้องทำแบบด่วนจี
ลองฟังดูนะฮะ มหาไทยยุคใหม่นี่เราอยากจะ ปฏิบัติงาน เป็นรูปแบบไหนมหาไทยยุคใหม่ ด่วนจีด่วนจีทุกอย่างเป็นเรื่องด่วนจี ครมชุดใหม่ในส่วนของภูมิใจไทย ดีดดีดนิ้ว ดีดดีดก็เรียกอะไรดีด ดีดข้อนิ้วเหรอ

พลตำรวจเอกพัชรวาสวงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม

อันนี้รัฐมนตรีจากพลังประชารัฐ

อ่าพลเอกพัชรวาสเนี่ยบอกว่า

พี่ชายไม่ได้ฝากหรือว่ามีคำแนะนำอะไรเกี่ยวกับการทำงานนะครับ
แต่ยืนยันว่าพลเอกประวิทย์ยังอยู่กับพักพลังประชารัฐ
ยังเป็นหัวหน้าพักพลังประชารัฐ

ตอนนี้ยังไม่มีการยืนยันว่าจะออกเมื่อไหร่นะครับ

เลขาธิการ พรรคพลังประชารัฐนี่ฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ยืนยันว่าขณะนี้พลเอกประวิทย์ยังเป็นสอสอบัญชีรายชื่อยังเป็นหัวหน้าพักเหมือนเดิม
ส่วนโคต้ารัฐมนตรีในสัดส่วนของพรรคพลังประชารัฐก็คือสองว่าการกับสองรัฐมนตรีช่วย
คือจะมีอยู่ตำแหน่งหนึ่งที่ตอนนี้ยังไม่เต็มนะฮะในส่วนของพลังประชารัฐนะครับ
ก็เรื่องของคุณสมบัติอะไรพวกนี้โคต้าจะเปลี่ยนไหมจะยังเก็บไว้รอใครหรือเปล่า
ร้อยเอกธรรมนัฐบอกว่าในสัดส่วนตรงนี้ ชื่อของ คุณไผ่ลิกสสกำแพงเพชร
ยังไม่หลุดโผล่นะฮะตอนนี้ขอรอแค่ข้อกฎหมายให้ชัดเจนก่อน
ยืนยันว่าโคต้ารัฐมนตรีของพลังประชารัฐยังมีเหมือนเดิม
และชื่อเนี่ยยังรอคุณไผลลิกเหมือนเดิม
คือโควต้าของพรรคพลังประชารัฐคือสองบวกสอง ยังคงเดิม นะครับเบื้องต้นเราก็ให้คุณไผ่พิสูจน์ตัวเองก่อน
ไม่ไม่ฮะเข้าใจผิดตอนนี้คุณไผ่ยังอยู่ในในในลิสต์อยู่เพียงแต่รอนะครับการตีความข้อกฎหมายชัดเจน

ก็คงประมาณนั้น ก็ ต้องมีเรื่องของโฆษกรัฐบาลด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
ใครจะมาเป็นโคศกรัฐบาล
โศกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
คนใหม่นะครับวันนี้มีกระแสข่าว ว่า รัฐบาลของคุณเศรษ ฐา รัฐบาลที่ปัญหา ว่าเรื่องใดนะ รัฐมนตรี
คอรมอเศรษฐาหนึ่งนี่ฮะ กำลังทาบทามให้คุณธีรัตน์รัตนเสวีซึ่ง
โศกรัฐบาลนะฮะเรื่องนี้นะครับก็เลยทำให้ คุณธีรัตน์ล่าสุด
เนี่ยออกมายืนยัน นะครับว่าไม่เป็นความจริงนะฮะ บอกว่าไม่ เคย ตัวเลขของมวลมหา ประชาชน แต่ว่าท่านนายกบอกว่าไม่ควรจะหยิบยกตัวเลขว่า
เอาไว้ เป็นข่าวของตัวเองที่แชร์มาจาก เพจของคุณสรยุทธ์
บอกเจ้าตัวไม่รู้เรื่องไม่มีการทาบทามใดนะครับนี่นะฮะ
ก็เหมือนกับเป็นการปฏิเสธไปในทีนะครับท่านผู้ชมครับ อ้าวนี่